เอลหวังว่าคุณจะไม่ลืมเจ้าของเสียง
อะไรอะไรแก้ง่วงยายเอาอะไรให้

ฟุตซอลเหรอ บอล เล่เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ไอ้ นี่ เออ

แม่เป็นคนเล่นเหรอหรือว่าคนอื่นเล่น อ๋อ อ๋อแต่พ่อไปเชียร์ คนอื่นเล่น พวกเรานั่งดู ที่นี่อือโอเค พวกเราก็ เฮ้ยไป

เบิ่งอันเถอะอันสวนกันโคกสูงเนินเนาะ อ่า

ไงบ้านอยู่ตรงนี้ เจ้าของ โรงเรียน เจ้าของโรงเรียน อ่า บ้าน ล่างๆกันเนี่ย นี่คนแก่เขิน ให้คุณประเดิมได้ดูแก้ง่วงค่ะ
เดี๋ยวหวังว่าคุณจะไม่ลืมเจ้าของเสีย นะคะ อะไรอะไรแก้ง่วงยายเอาอะไรให้

คุณประเดิมที่มีอยู่ตอนนี้ที่พกติดตัวก็มีแค่รูปนี้ค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขา so hot มากเลยค่ะ
สาวๆจีบเต็มเลย ก็ไม่รู้ว่าจีบเพราะหล่อหรือว่าจีบเพราะเป็นตำรวจ
บ้านล่างๆไอ้เนี่ย ตายแล้วแกก็ไม่เอาบ้านไป

ในทางหนึ่งตาย ลูกสาวก็ตายที่บ้านตึกอะยายสีชัง